อาชีพเก็บของเก่าขาย ก็เก็บตามข้างถนน แล้วก็เก็บตามตลาด
เลี้ยงหลานสองคนค่ะแม่เขาก็ทิ้งไปไม่เคยติดต่อเลย
ตั้งแต่ปีสามห้าเลิกกับสามีเลี้ยงลูกสี่คนคนเดียวมาตลอด
จนเก็บเงินซื้อที่ปลูกบ้าน ใช้เวลา
เก้าปี แต่เมื่อสามปีที่แล้วลูกชายก็มาขอยืมเงิน
แม่ครับแม่เอาบ้านไปจำนองให้หนูก่อนได้ไหม
ไม่กี่วันหรอกครับแม่แล้วหนูก็สัญญากับแม่ว่าหนูจะเอามาคืน
นับตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้ลูกก็ยังไม่เอามาคืน
ป้าก็ทุกข์เรื่องนี้ทุกข์ที่ว่ากลัวบ้านมันจะหลุดจำนำจำนอง
ถ้าบ้านหลุดจำนองจริงๆ หนูก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
บ้านหลังนี้แม่เขารักมากค่ะ ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน ร้องได้ให้ล้าน สนับส

ผู้เข้าแข่งขันจะต้องร้องเพลงให้ถูกต้องทุกคำในแต่ละเพลง
เพื่อจะพิชิตเงินรางวัลตามลำดับขั้นสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท
โดยผู้เข้าแข่งขันมีสิทธิ์ใช้ตัวช่วยสามในหกแผ่นป้ายตลอดการแข่งขัน
ตัวช่วยหลังแผ่นป้ายได้แก่โทรหาคนรู้จัก
ได้ฟังเพลงต้นฉบับร้องผิดได้หนึ่งคำ
เปลี่ยนเพลงเพลงเก่งของคุณและข้ามเพลงนี้ไปเลย
สนับสนุนโดยปวดหัวเป็นไข้ซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัม

สวัสดีครับคุณผู้ชมที่กำลังรับชมไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ
เรามีนัดกันนะครับและเรามาพบกันตามนัดแล้วนะครับทุกวันเสาร์และวันอาทิตย์
ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง แห่งนี้นะครับ สิบแปดนาฬิกายี่สิบนาที
กับเรื่องราวดีของนักสู้ชีวิตในรายการร้องได้ให้ล้านลูกทุ่งสู้ชีวิต
แจกกันเลยนะครับเพียงแค่คุณร้องเพลงให้ถูกต้องตามเนื้อเพลงที่เขาแต่งมาตั้งแต่แรกเท่านั้นเองครบ
เพลงเมื่อไหร่รับไปเลยจากรายการของเรา๑ล้านบาท
ถ้าคุณไม่ท้อทางเราก็ไม่ท้อค่ะพร้อมจะอยู่ตรงนี้ค่ะเคียงข้างนักสู้ชีวิตทุกท่านเลยค่ะ
และนักสู้ชีวิตที่มารอลายล่าสุดนี้ค่ะ
เธอก็เป็นผู้หญิงคนหนึ่งค่ะที่เรียกได้ว่าไม่เคยท้อต่อชีวิตของเธอเลยค่ะ
ส่วนเรื่องราวชีวิตของเธอจะชวนให้น่าติดตามและหนักหน่วงขนาดไหนต้องไปดูภาพชีวิตของเธอกันค่ะ

ห้าสิบเจ็ดปี อยู่จังหวัดฉะเชิงเทรา
อาชีพเก็บของเก่าขายก็เก็บตามข้างถนนนะคะ
แล้วก็เก็บตามตลาดคนในตลาดเขาก็รู้ว่าป้าเลี้ยงหลานคนเดียว
เขาก็เก็บขวดเก็บอะไรใส่กระสอบตั้งไว้ให้ป้าก็ไปเอาเก็บเอามาขาย
เลี้ยงหลานสองคนค่ะ คนที่หนึ่งชื่อน้องอ้อน
เลี้ยงมาตั้งแต่เขาได้เจ็ดเดือนแม่เขาเอามาทิ้งไว้ให้เลี้ยง
หนูชื่ออ้อนค่ะ อายุ สิบสอง ปี อยู่กับยายมาตั้งแต่เด็กๆค่ะ
หนูเรียกยายว่าแม่ค่ะ แม่ดีกับหนูมากค่ะ
คนที่สองอายุห้าปีแล้วค่ะน้องส้มโอเป็นลูกของลูกชายคนเล็ก
แม่เขาก็ทิ้งไปไม่เคยติดต่อเลย น้องส้มโอเป็นเด็กสมาธิสั้น
นี่คือน้องของหนูค่ะ ชื่อส้มโอค่ะ เขาเป็นเด็ก hyper ค่ะ
เขาไม่ค่อยจะอยู่นิ่งค่ะ เขาจะวิ่งตลอดค่ะ
บางครั้งเลี้ยงน้องส้มโอ จนป้าเป็นลมไปเลย
เพราะว่าเขาหยิบโน่นวางนี่หยิบนี่วางนั่นเขาไม่หยุดเขาไม่นิ่ง

ป้าก็เป็นลมน็อกไปเลยก็มี
ส้มโอต้องไปหาหมอทุกเดือนไปเอายามากิน
เพื่อให้เขานิ่งเพื่อให้เขาเรียนหนังสือได้
ถ้าเขาไม่กินยาเขาก็ไม่นิ่งครูก็จับไม่ไหว
สงสารมากเลยที่เขาเกิดมาเป็นแบบนี้
ทำไมเขาต้องเจอเคาะกรรมทำไมเขาต้องเกิดมาเป็นแบบนี้
ทำงานก็ได้อาทิตย์ละสามร้อยอาทิตย์ละห้าร้อย
ต้องประหยัดมากอะค่ะไม่ประหยัดก็ไม่พอ
บางทีจนถึงขั้นว่าซื้อข้าวมาโลหนึ่ง
ก็หุงตอนเช้าให้ลูกกินไปโรงเรียน
ลูกไปโรงเรียนตอนกลางวันแม่ก็จะกิน

บางครั้งก็มีแต่ไข่เจียวจานเดียวให้ลูกกิน
บางครั้งก็มีแต่ปลากระป๋องกระป๋องหนึ่งให้ลูกกินสองคน
เห็นลูกอดลูกร้องอย่างน้องส้มโอเขาไม่รู้

เดี๋ยวพ่อค้าเข้ามาเอาขวดแม่ขายขวดได้แล้วแม่จะซื้อให้กิน

เพราะว่าแม่ต้องเหนื่อยเพราะหนูและน้องค่ะ
หนูอยากบอกแม่ว่าหนูรักแม่มากค่ะ
ขอบคุณมากที่แม่เลี้ยงดูหนูมาตั้งแต่เด็ก
ความภูมิใจของป้าก็คือว่าป้าเป็นผู้หญิงตัวคนเดียว
ตั้งแต่ปีสามห้าเลิกกับสามี
เลี้ยงลูกสี่คนคนเดียวมาตลอด
แล้วก็สามารถเก็บเงินซื้อที่ปลูกบ้าน

รักบ้านหลังนี้มากรักมาก

ลูกชายก็มาขอยืมเงิน
แม่หนูขอยืมเงินแม่สักสองหมื่นเถอะ
แม่ไม่มีหรอกลูกแม่จะเอาที่ไหน
แม่ครับ แม่เอาบ้านไปจำนองให้หนูก่อนได้ไหม

แล้วหนูก็สัญญากับแม่ว่าหนูจะเอามาคืน
นับตั้งแต่วันนั้นยันวันนี้
ปี ลูกก็ยังไม่เอามาคืน
ป้าก็ทุกข์มากเนี่ยทุกข์เรื่องนี้
ทุกข์ที่ว่ากลัวบ้านมันจะหลุดจำนำจำนอง

จ่ายดอกเดือนละหกร้อยค่ะ

หนูก็ไม่มีที่อยู่อาศัย
บ้านหลังนี้แม่เขารักมากค่ะ
อยากบอกกับบ้านว่า
จะพยายามทุกวิถีทาง
ให้บ้านหลังนี้กลับมาเป็นของป้า
จะไม่ให้หลุดลอยไปเป็นของคนอื่น
เพราะป้า รักบ้านหลังนี้มาก

ป้าจะเอาไปลงทุนขายขนมครกตอนเช้า
พอเย็นมาป้าก็จะไปขายอีกรอบนึง
ไปขายไก่เขย่าที่โรงเรียนของหลานค่ะ
จะได้มีเงินให้หลานกิน

จะได้ไม่ต้องกินแต่ไข่กับปลากระป๋องก็สง

แล้วตอนนี้คุณอ้วนก็มาอยู่กับเราแล้วนะครับ

ขอต้อนรับคุณอ้วนแม่ผู้แบกไว้ซึ่งภาระ
แต่หัวใจไม่เคยย่อท้อนะครับ

เพราะว่าคุณอ้วนมีปัญหาในเรื่องของร่างกายนิดหนึ่งยืนนานไม่ไหว
อ้วนเลี้ยงลูกมากี่คน

คนโตเขาเป็นหลานย่าคนเล็กก็เป็นหลานยาย
น้องอ้อนเป็นลูกของลูกสาวคนที่สอง
ก็แม่เขาเอามาทิ้งไว้ให้ตั้งแต่เจ็ดเดือน

ส้มโอก็เป็นลูกของลูกชายคนเล็ก

ใช่แม่เขาทิ้งไปตั้งแต่คลอด
แล้วพ่อเขาก็วัยรุ่น
เขาก็เลี้ยงไม่เป็น

หลานทั้งคู่ที่นั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ขอต้อนรับน้องอ้อนแล้วก็น้องส้มโอนะลูก

ดีค่ะ

เป็นข้างฝาเป็นหลังคา

โอ้โหไม่รู้แบกผ้ากี่ร้อยกี่พันถุง
ผ้าถุงใหญ่คุณเป๊ก

เขาก็เที่ยงเกะกะเขาผ้า
ไปซื้อผ้าจากตลาดโบเบ๊

ค้างคืนหนึ่งก่อนเพื่อจะไปให้ทันอีกคืนนึง
ไปซื้อต้องไปถึงสองคืน

บ้านนี่ทำไปทั้งหมดเนี่ย

สิริรวมประมาณเท่าไหร่ครับที่ลงทุนไปกับบ้านหลังนี้
ทั้งที่ทั้งปลูกบ้านเนี่ยกี่แสนนะ
แสนแต่จำนองไว้แค่สองหมื่น
เอาล่ะหลังจากที่ให้เงินลูกไปแล้ว
ปีแรกเขาไม่ส่งดอกเลย
เขาบอกว่าเขาไม่ได้ทำงานเขาตกงานแล้ว

คนเป็นแม่ยังไงก็ต้องช่วย

เก็บขวดขายหาเช้ากินค่ำ

แล้วลูกตอบแม่มาอย่างนี้

แม่ไม่ได้คิดอะไรกับหนูแม่ไม่ได้โกรธหนูแต่ว่าหนูก็ช่วย
หน่อยได้ไหม ให้หาเงินมาให้เฮีย ตัวแม่น่ะ ไม่ได้คิดอะไรหรอก
แม่จะไปวันไหนแม่ก็ไม่รู้น้องอ้อนน้องโอจะไปอยู่ที่ไหน
ถ้าแม่ตายแล้ว น้องอ้อนน้องโอจะไม่มีที่อยู่
หลานก็เป็นผู้หญิงทั้งคู่ บอกแค่นี้แหละให้เอาเงินมาให้เฮียเขา
ถึงวันนั้นขึ้นมาเท่าแก่เขาไม่ไหวจริง

ใช่แล้วจะทำยังไงกัน
ก็ไม่รู้คิดไม่ออกว่าจะไปอยู่ไหนกัน
ก็วันนี้มาเนี่ยก็มาพึ่งไทยรัฐทีวี
ก็ไม่รู้ตัวเองเกิดมาก็ไม่เคยร้องเพลง
ก็ไม่รู้จะได้ที่ไหนที่พึ่งสุดท้ายคือไทยรัฐทีวี
เราคิดได้แค่นี้คนโน้นเขาเป็นคนคิดนะ

เห็นเขามาก็อยากให้แม่มามั่ง
แม่จะได้มีเงินไปใช้หนี้เขา
บ้านบ้านจะได้มีอยู่ไม่เป็นของคนอื่น
เคยคิดไหมว่าเด็กทั้งคู่เนี่ยเป็นภาระชีวิตเหลือเกิน
ไม่ค่ะ ป้าอ้วนมากับคำว่าไม่มี
อ้วนไม่มีทั้งพ่อและแม่
พ่อแม่แยกทางกันเอาไปให้ลุงกับป้าเลี้ยง
อ้วนจะเติมเต็มให้เด็กทุกคนที่ไม่มี
ไม่ใช่แต่เฉพาะลูกหลานเด็กที่โรงเรียน
วันแม่ก็จะไปนั่งให้เพื่อนของลูกไหว้
จะร้อยมาลัยให้จะซื้อถุงเท้าให้เท่าที่กำลังจะมี
อ้วนจะเป็นที่รักของเด็กทุกคนในโรงเรียน
แต่ป้าอ้วนเป็นคนมอมแมมนะไม่ใช่เกี้ยง
มอมแมมแต่ว่าใจสะอาดมากป้าอ้วนจริง
นั่นก็คือความ สุข ของป้าอ้วน

เป็นผู้ให้ อย่าเป็นผู้รับ
เราก็อยากจะเป็นผู้ให้ครับ
ปล่อยให้หลุดจำนองไปแค่เงินสองหมื่นเนี่ยเรายอมไม่ได้
สองหมื่นเนี่ยป้าอ้วนร้องเพลงแค่สองเพลงเองนะครับ
ในรายการของเราก็ได้บ้านกลับมาแล้ว
แต่ว่ารายการของเรามีให้สูงสุดหนึ่งล้านบาท
สิบเพลงเท่านั้นเองถ้าทำได้
แล้วคุณอ้วนต้องการเงินทุนเอาไปเป็นทุนสู้ชีวิต
จากรายการของเราเท่าไหร่ครับ
หกหมื่นค่ะ หกหมื่นบาทครับ
ป้าอ้วนจ๋า ป้าอ้วนจะเอาหกหมื่นบาทไปทำอะไรบ้าง
ผ่อนสามหมื่นเอาไปใช้หนี้เขา
สามหมื่นไปเอาบ้านกลับมาเป็นของเรา อีกสามหมื่น ประมาณสามหมื่น
อีกสามหมื่นฝากไว้ให้น้องอ้อนเรียนหนึ่งหมื่น

แล้วก็อีกหมื่นหนึ่งเอาไปลงทุนขายของค่ะ
หกหมื่นบาทนะครับร้องเพลงสี่เพลงเท่านั้นเอง
ให้อีกสามแผ่นป้าย ต้องมาเริ่มกันที่เพลงแรกนะครับ
ถ้าพร้อมนะครับมาเลยครับอินโทรเพลงที่หนึ่งนะครับ
มูลค่าหนึ่งหมื่นบาทมาครับ

ถ้าไม่ไหวก็สามารถใช้ตัวช่วยได้ตั้งแต่แรกเลยนะคะ

แต่มีโอกาสได้ตั้งแต่เพลงนี้เลย

มีทั้งหมดหกแผ่นป้ายเลือกใช้ได้สามแผ่นป้าย

จะใช้หรือไม่ใช้ครับ

เพลงแรกไม่ใช้ตัวช่วยไม่เคยร้องเพลงมาก่อน

แล้วจะคว้าหนึ่งหมื่นบาทไว้ให้ได้

เพลงนี้มีมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
สมาธิพร้อมเพลงพร้อมร้องได้ให้ล้านเพลงที่หนึ่งเพลง มาครับ

น้ำตาไหลพราก
วันเพ็ญจากพี่ไป หนุ่มเมืองชนและสาวมหาชัย
ต่างยืนร้องไห้ รถไฟแล่นไปลับตา
ลาแล้วน้องเพนลาก่อน ไม่มีบุญย้อนขอลาไปก่อนลับลา
พ่อแม่น้องเขาจองเจ้าบ่าววิวา เพ็ญเจียนบ้า เพราะว่าไม่รักเขาเลย
ประเพณีคุมถุงชนให้คนปวดร้าว เจ้าบ่าวเจ้าสาว คงไม่มีสุขเล
มันหมดสมัย บังคับใจกันเอ่ย ผิดโทษเอ่ย เพนจำต้องฝืน
ใจเพ่นมองมน คิดถึงคนเมืองชนทุกวั

ป่าอ้วน

โอ้ โอ้ตายแล้วไม่คิดว่าจะถึงขั้นนี้
โอ้โห นี่ไม่เคยร้องเพลงเลยใช่ไหม

และสำหรับเพลงที่หนึ่งนะครับมูลค่าหนึ่งหมื่นบาท
คุณอ้วน ร้อง ร้องได้ให้ล้าน ลูกทุ่งสู้ชีวิต